ใครที่เป็นพนักงานอยู่ที่ปั๊มน้ำมันเนี่ย

ในช่วงของการจ่ายเงินหลังจากเติมน้ำมันเสร็จฮะ

นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดภายในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่
บ้านแก้วตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี
บันทึกภาพขณะที่มีรถกระบะคันหนึ่งนะครับ

ขับเข้ามาเติมน้ำมัน หนึ่งพัน บาท
พอเติมเสร็จยื่นเงินให้พนักงานเป็นแบงค์พันหนึ่งพันบาท
พนักงานก็บอกพี่คนขับว่า
รอแป๊บนะพี่เดี๋ยวผมไปเอาน้ำดื่มมาให้

แต่พอพนักงานพูดจบเท่านั้นแหละ
ชายคนนั้นรีบขับรถออกไปด้วยความรวดเร็วเลย

จนกระทั่งพนักงานของปั๊มเข้าไปตรวจสอบเพราะว่า
แบงค์หนึ่งพันที่ได้มาจากลูกค้าคนนั้นเป็นแบงค์ปลอม

อกอีแป้นจะแตกแหลกลานรีบทะยานไป
แจ้งกับเจ้าของปั๊ม ให้รับทราบ

เพื่อให้ตำรวจช่วยสกัดจับรถคันดังกล่าวหน่อย
เพราะว่าเป็นรถกระบะฟอร์ดสีเทา
ทะเบียนบ่อใบไม้พอพานสี่เก้าสองสองจันทบุรี
มีคนขับเป็นผู้ชายอายุประมาณสัก สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี
คือขับหลบหนีไปบนถนนสายตากศิลปนะ

ผู้ชายคนที่เขายื่นแบงค์พันธุ์ให้เนี่ย

เพราะเห็นลักษณะแบบนี้บางทีเขาอาจจะได้รับแบงค์พันธุ์นั้นมาจากที่อื่น

แต่ยังไงซะก็ต้องฝากเตือนกันเอาไว้

ก็สังเกตจากลายน้ำส่องขึ้นฟ้าดู
เอาปากกาเขียนดูก็น่าจะพอรู้
แต่ถ้าเกิดไม่แน่ใจจริงก็บอกพี่ตำรวจเขาได้นะคะ